คุณยายมะลิกับน้องจิลหลานสาวอายุสิบสองปี
ที่ถูกนายภูล่าอายุ ยี่สิบห้า ปีเป็นชาวลาว

คว้ามีดมาปาดคอแมวฆ่าแมวก่อน
ปาดคอคุณยายมะลิฆ่าคุณยายมะลิในห้องน้ำ

เห็นน้องจิลกับน้องข้าวหอมนอนอยู่บนเตียงบีบคอ

จิลถูกปาดคอไปหลายครั้งจนเสียชีวิต
ส่วนน้องข้าวหอมเนี่ยถูกปาดคอไปครั้งเดียว

ตอนนี้ยังต้องอยู่โรงพยาบาลอย่างน้อยสองเดือน

คุณยายมะลิกับน้องจิลนะคะที่วัดบางกระเจ้ากลาง
อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
ได้มีการตั้งบำเพ็ญกุศลศพยายมะลิอิ่มสวัสดิ

เด็กหญิงอิสยาเพิกเฉยหรือน้องจิลอายุสิบสองปี

บรรยากาศที่วัดเศร้ามากค่ะคุณผู้ชม
ญาตินำศพคุณยายมะลิกับน้องจิล
ตั้งสวดพระอภิษฐรรมที่สาราเดียวกัน

ญาติบอกว่ายังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ลูกชายของคุณยายมะลินายชัยทัศน์สนิทวงศ์บอกว่า
จนถึงตอนนี้ครอบครัวยังทำใจไม่ได้ค่ะ
เพราะแม่เปรียบเหมือนทุกอย่างในชีวิต
แต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ต้องทำใจยอมรับ
และเข้มแข็งเดินหน้าต่อไปให้ได้
ตอนนี้ครอบครัวสภาพจิตใจยังบอบช้ำมากนะคะ
โดยเฉพาะนางสาวนิรมนต์อิ่มสวัสดิ์น้องสาว

ยังเป็นลมยังร้องไห้ตลอดเวลาค่ะ

ลูกสาวคนเดียวก็ยังเจ็บปางตายนะคะ
น้องข้าวหอมยังภาวะกับเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่
ตอนนี้ก็เหลือแค่ตัวเองที่ต้องทำหน้าที่แทนแม่
ดูแลสมาชิกในครอบครัวให้ดีที่สุด
ตอนนี้สิ่งที่จะทำให้แม่ได้ก็คือจัดงานศพให้ดีที่สุด
ส่งดวงวิญญาณของแม่และน้องจิลสู่สุขติเป็นครั้งสุดท้าย
หลังจากนี้จะพาน้องสาวย้ายออกจากบ้านที่เกิดเหตุนะคะให้ไปอยู่ด้วยกัน
บ้านก็คงปล่อยเอาไว้อะค่ะคงอยู่ไม่ได้แล้ว
ส่วนภรรยาของนายภูล่าตอนแรกบอกจะไปขอขมาศพนะคะ
ก็ทางญาติของผู้เสียชีวิตบอกว่าจริงแล้วก็ไม่ติดใจไม่ได้โกรธแค้นอะไร
เพราะว่าคนละคนกันนะคะภรรยาก็ส่วนภรรยานายภูล่าคนก่อเหตุ
ต้องว่ากันไปตามกฎหมายนะคะไม่ได้โกรธถ้าไม่ได้มาร่วมงาน
เพราะเข้าใจว่าคงกลัวไม่กล้ามาสู้หน้า
แต่สำหรับตัวนายภูล่าคนก่อเหตุเนี่ยยอมรับว่ายังโกรธอยู่ยังแค้นอยู่
ไม่มีวันให้อภัยหรืออโหสิกรรมค่ะ
โกรธ โกรธแต่ มันอยู่ข้างในอะนะ แต่ก็จะไม่อาฆาตอะไรเขานักหนาหรอก
เพราะมันเกินมันเลยคำว่าอโหสิมาแล้ว
ผมก็ไม่เคยเห็นหน้าเขาด้วยนะครอบครัวเขาเราไม่เคยโกรธเลย
เพราะว่าผมถือว่าคนละคนคือว่าคนที่มันมันทำอย่างเงี้
ก็คือมันปูล่าคนเดียวมันไม่ได้เกี่ยวกับใครเลย
มันไม่ได้เกี่ยวกับสังคมไม่เกี่ยวใครเลยเกี่ยวกับไอ้ภูล่าคนเดียวแหละ
อยากจะให้แม่ไปสู่ที่ดี อย่าไม่อยากให้แม่มาเป็นห่วงทางนี้
ไม่ต้องมาเป็นห่วงลูกเดี๋ยวลูกจะดูแลครอบครัวเอง
แล้วก็ให้น้องน้องจิลไปสู่ในโลกหน้าดี
วันเสาร์ว่าจะเอาพระไปทำบุญที่บ้าน ทำบุญให้แม่เจ็ดวันที่บ้าน
ต้องรักษาตัวเขาแล้วก็รักษาจิตใจเขาแล้วก็ย้ายโรงเรียน
กลับไปอะ ถ้าเกิดกับครอบครัวใครมันก็คงจะ
ผมว่าก็น่าจะเป็นเหมือนผมนี่แหละ น้องข้าวหอมอายุเก้าขวบยังรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลนะคะ
ก็เลยอยากจะขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ประสานขอย้ายโรงพยาบาลที่รักษาน้องข้าวหอมมาค่ะ ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลบางปะกอกเก้า
อินเตอร์เนชั่นแนลนะคะย้ายไปรักษาแถวนนทบุรีจะได้สะดวกต่อการเดินทางของญาติญาติ
เพราะว่าญาติบอกว่าน้องข้าวหอมเนี่ยอย่างน้อยนะต้องอยู่โรงพยาบาลสองเดือน
ต้องรักษาตัวอีก สองเดือนเลยอะค่ะ อืมอ่าเพราะว่าส่วนใหญ่ก็อยู่กันแถวนนทบุรีนะ ฮะใช่
ส่วนน้องจิลนะครับเด็กหญิงวัยสิบสองปีที่ถูกนายภูล่าปาดคอจนเสียชีวิต
พร้อมกับคุณยายมะลินะครับ วันนี้นายปัญญาเจ๊สแมน
ครั้งสุดท้ายยังทำใจไม่ได้กับการสูญเสียที่เกิดขึ้น
ถือว่าเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ในครอบครัวนะครับ
จิลเป็นเด็กดีเป็นที่รักของทุกคน
รวมถึงคุณครูแล้วก็เพื่อนที่โรงเรียน
ทุกวันนี้คุณลุงบอกว่าเวลามองเข้าไปในบ้านของคุณยายมะลิ
ก็นึกถึงภาพวันที่เข้าไปเจอร่างน้องจิลนอนจมกองเลือดอยู่
อยากจะเจออยากจะพบหลานสาวอีกสักครั้งหนึ่ง
เพราะเชื่อว่าดวงวิญญาณของน้องจิลยังไม่ไปไหน

น้องจิลก็ไปเข้าฝันญาติบอกว่าอยากรู้ว่าใครเป็นคนฆ่า
ส่วนเรื่องที่มีกระแสข่าวบอกว่าวิญญาณน้องจิลอาฆาต
แล้วก็มาเข้าสิงร่างของผู้หญิงคนหนึ่งที่มาร่วมงานศพ
คุณลุงบอกว่าส่วนตัวไม่เชื่อนะครับว่าจะเป็นวิญญาณของหลานสาวจริง
เพราะว่าตอนที่ถามข้อมูลของน้องจิลอะไรไปเนี่ย
คนที่บอกว่าวิญญาณน้องจิลเข้าสิงอะไรเนี่ยตอบอะไรไม่ได้เลย
วันนี้ก็เลยอยากบอกหลานสาวเป็นครั้งสุดท้ายว่าไม่ต้องห่วงอะไร
ขอให้ไปสู่พบภูมิที่ดีนะครับ
คุณลุงก็บอกว่าก็ยังเสียใจทุกครั้งนะฮะ
ทุกวันนี้เวลาที่เห็นภาพของน้องจิลนะครับ
หลังจากนั้นครับเมื่อถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาที
ก็เข้าสู่พิธีการต่างนะครับ
ก่อนจะทำพิธีชาปนกิจศพในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ

มีการเปิดฝาโลงศพของยายมะลิแล้วก็น้องจิลอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อให้ญาติญาติได้ดูหน้านะฮะแล้วก็สั่งลาเป็นครั้งสุดท้าย
แล้วก็มีฝนตกลงมาตลอดนะครับสายฝนโปรยปลายมาตลอด

สายฝนนี่ก็เป็นสายฝนที่มาส่งดวงวิญญาณ
ของคุณยายมะลิแล้วก็น้องจิลนะครับ

ขณะที่กำลังทำพิธีชาปนกิจศพค่ะคุณผู้ชม

เป็นลูกพี่ลูกน้องกับน้องจิลนะคะคนนี้ค่ะ
อยู่ดีก็ร้องกรี๊ดขึ้นมาเสียงดังมาก
แล้วก็ร้องไห้แล้วก็พูดว่าทำหนูทำไม
คนก็เลยไปเรียกยายเตี้ยซึ่งเป็นยายของน้องจิลให้มาดู
พอยายเตี้ยมาเห็นนะคะนี่ร้องไห้โห
นี่แล้วยายเตี้ยก็เข้าไปกอดค่ะ

แล้วยายเตี้ยก็บอกว่าไม่เป็นไรนะอย่าร้องอย่าร้องนะคะ
น้องเขาก็ร้องทำหนูทำไมทำหนูทำไมนะคะ
ก่อนหน้านี้ญาติของน้องจิลก็เคยฝัน
ว่าน้องจิลมาหาแล้วก็บอกว่าทำหนูทำไม

หลังจากเสร็จสิ้นพิธีชาปนกิจศพแล้วนะคะ
ที่ปากอ่าวแม่กลองท่าน้ำวัดบางนางเกรงจังหวัดสมุทรปราการ
แล้วก็จะทำบุญครบเจ็ดวันที่บ้านหลังเกิดเหตุค่ะ
วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้นะคะ